ต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าไม่ได้มาเอาตำแหน่ง

เขาคือ

ดูกันหน่อยค่ะ มึงไม่ได้ดูข่าวนี้ทีหลังก่อนเลย โดนเต็มตาม
เต็มกกหูโป๊ะ วงเราไม่

ไม่ค่อยดีด้วย เออ

จะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกล กัน ขอเสียงพี่เอ็กซ์ด้วยครับผม
คุณผู้ชม เขาจะมาเลื่อนกงเหรอเออไม่ได้มีอะไรหรอ แล้วกัน
อย่าดราม่าคือก็ต้องระวังตัวเองก็ระแวดระวังระแวงกัน
พูดผิดซะที่ไหนเนี่ยแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก

แล้วเป็นตำนานบทใหม่ของการเป็นนักร้องด้วยค่ะ

ศิลปินโดนทำร้ายร่างกายกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ

ก็ร้องเพลงกันไปในกรงแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนกับพี่เอ๊จิรากรใช่ไหม
ในคลิปตาแจ๊ดเราก็แหมเอาเพลงพี่เอ๊ะมาร้องอีก

พี่เอ๊ะนะกับ เขาสนิทกันเขาสนิทกันจริง

แล้วคลิปนี้คุณแจงภรรยาของตาแจ๊ดเขาเนี่ยโพสต์เอาไว้เมื่อคืน

คนดูเป็นแสนคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าจะขำดี
คือจะเป็นนักร้องทั้งทีมันก็ต้องสู้ชีวิตกันเบอร์นี้แล้วหรอกคุณผู้ชม
เฟฟโซนของตัวเองบนเวทีก็เออเอ็นดู
ป้ายเขียนชัดเลยนะห้ามต่อยศิลปิน

คอนเสิร์ตแบบป้องกันตัวเอง
แฟนเห็นคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันนะคะ
บอกว่าแหมทันกระแสเกินไปไหม
ปลอดภัยไว้ก่อนแต่ว่าวิ่งสี่คูณร้อยเลย
กับอีกข้างเขาจะมายกภาวะภาวะ

ใช่นะคะแต่ว่าไม่ได้มีภาพชกต่อยความรุนแรงอะไรนะคะ
อย่าดราม่านะคะเขาสนิทกันนะฮะ
ส่วนอีกคนนี่ก็มาอีกหนึ่งตำนานนะครับคุณผู้ชม
โตโนภาคินตำนานสตาร์ทรถ

เคยไปแล้วมาดูตำนานบทใหม่ดีกว่า
ตำนานใหม่ที่ว่าไม่ใช่ท่าเต้นค่ะ

ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านหนึ่งเป็นแฟนเพลงค่ะ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีพอดีเลย

คือเป็นแฟนเพลงที่ขับรถมาจากสะแก้ว

คือน้องตั้งใจจะมาดูคอนเสิร์ตของโตโน่ที่บางแสน
โตโน่ก็เลยถอดรองเท้าของตัวเองเนี่ยให้ไปเป็นที่ระลึก
บอกด้วยว่าเก็บดีนะคู่นี้พี่เก็บมานานแล้วหาไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นคนในร้านตบมือชอบใจกันเกลียวเลยค่ะ
ขึ้นมาสูงมากมันสกปรกฮะ หาไม่ได้แล้วนะผมเก็บไว้นานมาก
เอาไปทั้งสองคู่หรือว่าเราจะเก็บไว้คนละข้าง เอาไปสอง
พูดดีกว่ามันจะใช้ประโยชน์นะขอบคุณมากขับรถกลับบ้านดีๆ

เก่าเก็บหรือจะเก่ากลิ่นอะไรก็แล้วแต่เขารักของเขานะคะ
ชอบพี่โตโน่มากก็ถือว่าเป็นที่ระลึก
แต่พี่โน่มองอีกมุมนึงบอกว่าให้ไปทั้งสองข้างเลยกัน

ทำไมคะหนึ่งกลิ่นสองเตี้ยเลย
ไม่ได้เลยนะคะ เออ อะ คุณผู้ชม ถอดไม่ได้เลยนะ เรื่อง กลิ่นนะ